เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้ช่วงเทศกาลเนอะ

อยากให้ทุกคนเดินทางกลับภูมิลำเนา

ก็ไปด้วยความปลอดภัยนะครับ
ดังนั้นก็เตือนใจเรื่องของอุบัติเหตุไว้หน่อย
เพราะว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูนะครับ

ที่ขับรถมาเที่ยวในเส้นทางนี้
แล้วก็อยู่โผล่ไปขวางถนน
ทำให้เจอรถปาเจโร่มาชนเข้าอย่างจังนะครับ
ทั้งสองคันคนขับไม่เป็นอะไร

แต่ปรากฏว่ารถพลิกอัพที่ถูกชนนะคุณ
คือไปพลิกหงายท้องตกข้างทาง
คนในรถพลิกอัพเสียชีวิตไปสี่ศพ
มีเด็กชายวัยเก้าขวบด้วย
แต่คนขับปลอดภัย

บนถนนทางหลวงสาย สองหนึ่งศูนย์ นากลางนาวัง
ซึ่งเป็นเขตก่อสร้างเพื่อขยายถนน
ช่วงใกล้ทางเข้าโรงโม่หินต้อยติ่ง
ตำบลด่านช้างอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
ที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็พบรถยนต์
มิซูบิชิปาเจโร่สีขาวทะเบียนกไก่พพห้าแปดห้าขอนแก่น
อยู่ในสภาพก็ขวางถนนอยู่
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปชนรถพลิกอัพนะครับ
ด้านหน้าของรถปาเจโร่พังยับเยิน
ไหลทางเจ้าหน้าที่ก็พบรถกระบะอีซูซูสีบรอนทะเบียน
ทพงงูสี่เจ็ดหนึ่งหกร้อยเอ็ดพลิกตะแคงบนถนนที่กำลังก่อสร้าง
จากการตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตภายในรถ
คือรถพลิกอัพสี่ราย
ทราบชื่อก็คือนางหนูนิดช่วยนาอายุห้าสิบเจ็ดปี
นางสาวทัศนีช่วยนาอายุ สามสิบหก ปี
เด็กชายอัศนัยสืบศรีอายุเก้าขวบเองนะครับ
นอกจากนี้ยังพบผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
ทราบชื่อก็คือนางสาวสุวรรณาวงศามิ่งอายุ สิบเจ็ด ปี

เจ้าหน้าที่สามารถที่จะสอบสวน

ให้การกับเจ้าหน้าที่นะครับบอกว่าก็ขับรถมา
จากอำเภอนาวังมุ่งหน้าไปเถอะ
ทางอำเภอนากลางทางเส้นทางนี้แหละ

คือมีรถวิ่งสวนทางเป็นขบวนยาวมา
จู่รถคู่กรณีคือรถพลิกอัพเนี่ย
วิ่งตามกับรถที่สวนทางกันมา

ในช่องทางที่เขาขับมา

เบรกไม่ทันครับก็เลยพุ่งชน

ผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บดังกล่าวนะครับ
ขณะที่คนขับรถพลิกอัพคือ
ประสิทธิ์เป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ

แต่อยู่ในอาการขวัญเสียพูดจาไม่รู้เรื่อง
เรื่องต้นทราบว่าผู้ตายเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
กำลังเดินทางไปหาญาติที่จังหวัดเลย

รับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับ
โอ้โหเป็นเหตุที่น่าสลดจริงนะฮะ